ติดตามผลงานที่น่าสนใจนะครับของนักกีฬาไทยกันครับ มีน้องๆเยาวชนนะครับ
เกรด ห้า ที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊าผลงานของ นักแข่งไทยนะครับ
หญิงคู่น้องแอนนาสุภาพิษเกลือรำจับคู่กับภาวินีร่วมรักในฐานะคู่มือหนึ่งของรายการ
เอาชนะทางหลิวเชี่ยนหยูกับไล่เป้ยหยูคู่มือสามของรายการไปสองเซตรวด หกสี่ หกศูนย์ ครับก็คว้าแชมป์ไปครอง
และเป็นแชมป์รายการที่สี่ของน้องแอนนาในระดับ ไอ ที เอฟ Junior Circuit
ส่วนหญิงเดี่ยวครับน้องแอนนายังโชว์ฟอร์มสมราคามือหนึ่งของรายการเอาชนะ
โคมดะมือเจ็ดชาวญี่ปุ่นไปสองเซตรวดครับเข้ารอบชิง
ไปตัดสินแชมป์กับทางซุนอี้ฟานมือสี่ของรายการจาก
จีนช่วงสายวันนี้แล้วก็ชายเดี่ยวครับรอบรองชนะเลิศ
นพดลน้อยกอมือเจ็ดของรายการเอาชนะทางชินอูบิน
จากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เซต หนึ่งต่อหก หกต่อสาม
และหกต่อหนึ่งเข้ารอบชิงไปตัดสินแชมป์กับทาง
เฉินย่านเฉิงมือห้าของรายการชาวไต้หวันในช่วง
บ่ายวันนี้ครับ ส่วนการแข่งขันเทเบิลเทนนิสครับ บี บี จี
ปรินเซสครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
เปิดฉากขึ้นแล้วที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์เมื่อวานนี้
เงินรางวัลรวมนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทใน สิบหก ประเภท
คู่เปิดสนามครับรุกกี้ชายทั่วไปรอบแรก
พี่ชัยวัฒน์ พลพงศ์สังกัด ไอ ที ดี ไทยแลนด์เสื้อดำครับเอาชนะธนงศักดิ์สัตย์ซื่อจาก บี บี จี ยัง
เทเบิลเทนนิสไปขาดลอย สิบเอ็ดต่อสี่ ทั้งสองเกมก็ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย
ส่วนเยาวชนหญิงเดี่ยวครับอายุไม่เกินสิบปีกัญญารัตน์สร้อยทองจากมหาวิทยาลัยธนบุรี
เอาชนะอัมราพันธ์ปราบภัยสังกัด บี บี จี ยังเทเบิลเทนนิสไป สาม เกมรวด สิบเอ็ดศูนย์ สิบเอ็ดสี่
แล้วก็ สิบเอ็ดสี่ ครับผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนต่อไป
การแข่งขันนั้นจะมีไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับ